ความยาวหนึ่งนาทีสี่สิบสองวินาที
บอกว่าเขาไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่วิ่งมาขอความช่วยเหลือบนถนน
เพราะว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
ไล่ตามฉุดไล่ตามไม่เลิก
ทีแรกก็สองจิตสองใจจะช่วยไม่ช่วยดี
ผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่าแต่ดูไปดูมาแล้ว
ท่าทางผู้หญิงคนนี้จะไม่ปลอดภัยแน่เนี่ยนะฮะ
วันนี้ตำรวจไปคุยทั้งสามฝ่ายแล้วนะครับ
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวท่านติดตามนะฮะ
แต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เราทำอะไรเขา ไม่ใช่อะไร

ทำไม
ขี่รถวนหลายรอบเลยหนูไม่กล้าเข้าบ้าน เดี๋ยวก่อน รู้ไม่รู้จักใช่ไหม เอาแม่งเลยวะ ไม่รู้จักเลย
หนูเดินออกมา มันก็ขี่รถวนหนูไม่กล้าเข้าบ้าน

เอาวงอาวุธไม้เมยมีอะไรป่ะ?

พี่พี่มาช่วยหน่อยดิแม่ง

แล้วจะไปฉุดเขาได้ไงอะ แล้วจะไปฉุด
ตัวเองเอากล้องแหนมกล้องแหนมตั้ง รับได้ไง

ก็สรุปก็คือเขาขับรถไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็วิ่งร้องไห้ขอความช่วยเหลือ

แล้วก็ท่าทางเหมือนกับไม่พอใจ

เหมือนคนที่ช่วยเหลือเขาบอกว่าเขาก็ขับรถตาม

ฝ่ายของผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์ตามผู้หญิง ทั้งสามฝ่ายเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ
พันธบทโทสุพรรณท่านบอกว่าจากการสอบถามฝ่ายหญิงก่อนนะ
ฝ่ายหญิงสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะเธอมีปัญหาส่วนตัว
ก็เลยเดินออกจากบ้านมาเพื่อที่จะคลายความเครียด
ขณะนั้นมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็จอดถามเธอว่าจะไปไหนเป็นอะไรให้ไปส่งไหม
แต่เธอไม่รู้จักเธอก็เลยเดินหนี
พอเธอเดินหนีแต่ชายคนนี้ยังขี่จักรยานยนต์ตาม
เธอก็เลยเข้าใจว่าจะตามมาทำร้าย จะตามมาฉุด
ส่วน ชายที่ขี่จักรยานยนต์นะฮะท่านผู้ชมครับ
บอกกับตำรวจว่าขณะนั้นเขากำลังขี่รถกลับมาจากไปทำธุระ
เห็นผู้หญิงคนนึงยืนร้องไห้อยู่ริมถนน
ด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยหยุดรถแล้วก็ถาม
แล้วก็อาสาจะไปส่งเพราะเกรงว่าผู้หญิงอาจจะต้องการความช่วยเหลือ
แต่หญิงคนนี้ไม่ตอบแล้วพยายามเดินหนีเขา

รถจักรยานยนต์ก็บอกว่าก็ตั้งใจจะไปช่วยเหมือนกัน
ก็เห็นยืนร้องไห้อยู่กลางริมถนนแล้วก็มันดึกแล้วอะห้าทุ่ม
จังหวะนั้นที่ผู้หญิงคนนี้เดินหนีแล้วเขาก็พยายามตามไปถามเนี่ย
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาพอดี แล้วก็คงจะเห็นก็เลยจอด ค่ะ
ที่ว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจก็จอดดูก่อน
ผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่าปรากฏว่าขณะนั้นพอรถเก๋งจอด
ผู้หญิงคนนี้วิ่งไปหาที่รถเก๋งแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไป โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวว่า อืม
รถเก๋งคันนี้ขับตามมา มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือไปถึงเชิงสะพาน ค่ะ
ข้ามแม่น้ำบางประกงเขาก็เลยหยุดรถแล้วก็ลงจากจักรยานยนต์
เพื่อจะไปสอบถามว่า ขับรถตามเข้ามาทำไม อืมเนี่ย
จังหวะเนี้ยที่เขาหยุดรถแล้วลงมา เนี่ยเห็นไหม มันก็เลยเป็นคลิปที่บอกว่า
จะมาฉุดเขาแล้วก็ยังทำเหมือนกับจะไปเอาเรื่องเอาราวคนนี้มาช่วยอีก
ซึ่งจังหวะนี้ ตำรวจไปถึงพอดี ตำรวจก็เลยเชิญทุกคนไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วทั้งสามฝ่ายก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว
ฝ่ายหญิงสาวบอกว่าก็ไม่ติดใจอะไร แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ผู้เสียหายเองซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ โดยเฉพาะยามวิกาลเนี่ยอยู่ใน เส้นทางแบบนั้นมันก็อันตรายหรือเปลี่ยว
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้สตินิดนึงว่า ไม่สมควรจะอยู่ในที่เปลี่ยว ประเด็นที่สองสำหรับผู้ที่ว่า จะ อ้างตนว่าเป็นพลเมืองดีอะไรก็ตามนะครับ
ถ้าว่าเขาเข้าใจนะครับก็ถือว่าถ้ามีเจตนาดี
กรณีที่ว่าจะไปเข้าความควรช่วยเหลือ หรือว่าเห็นผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็ต้องคำนึงด้วยว่า
ในเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยในเมื่อทางทางอีกฝ่าย
เขาไม่สนองตอบหรือไม่ไม่อะไรก็ไม่สมควรที่ติด
อาจจะเป็นการให้อีกฝ่ายหนึ่งมองว่า เขา บุคคล
เป็นความเข้าใจผิดจริงจริงอ่าแต่ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อย่างที่ตำรวจท่านแนะนำท่านก็บอกถูกอะใช่ไหม
คือถ้าเราเราตั้งใจจะไปช่วยจริงจริงแต่เขาก็เหมือนกับว่า
ไม่ได้อยากจะให้เราช่วยนักแล้วเราไปตามต่ออย่างนี้มันก็ทำให้เขาหวาดกลัวได้
ใช่ตำรวจก็บอกว่าบางทีมันก็บรรทอนกำลังใจคนที่จะไปช่วยด้วยไง

แต่การจะไปช่วยมันก็ต้องแม่ถ้าช่วยแล้วแล้วทำให้เขากลัวไปอีก
เขามาบอกว่าเราเป็นคนร้ายนี่มันก็ใช่ไหม
แต่ด้วยน้องเขาเป็นผู้หญิงเดินคนเดียวมันก็เขาก็ต้องระวังไว้ทั้งทุกอย่าง
แต่น้องก็ออกมาดึกดื่นอย่างนี้มันก็อันตราย
ส่วนพลเมืองดีก็ไปช่วยกันไว้ก่อนก็ถูกแล้วฮะ
แต่การจะโพสต์อะไรก็อาจจะต้องรอกันอีกนิดนึง